เอ้าคุณผู้ชมยังไงซะเดี๋ยวเราเนี่ยก็มีเรื่องสนุกให้ได้ติดตามกันอยู่แล้ว
แต่ช่วงต้นของเบรกนี้อยากจะเล่าถึงเรื่องราวที่ต้องฝากเตือนกัน
ขโมยขโจรมันเยอะจริงนี่ขโมยขโจรเจ้าโจรคนนี้นะครับ
บุกเข้าไปในหอพักไปขโมยมอเตอร์ไซค์เท่านั้นไม่พอ
ยังไปงัดตู้ไปงัดเอาเงินจากตู้ที่ใช้หยอดเพื่อซักพงซักผ้า
แล้วก็เป็นตู้หยอดน้ำด้วยเอ้านี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพไว้ได้ผู้ก่อเหตุที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
ลูกศรเราชี้เอาไว้ให้ดูนะครับเขาเข้ามาก่อเหตุด้วยการตัดสายอยู่กุญแจคล้องรั้วหอพัก
คือตัดสายที่มันคล้องปิดประตูเอาไว้ แล้วก็เข้าไปด้านในหอพัก
ช่วงเวลาที่ไปเนี่ยก็คือตีสี่กว่าเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วพอเข้าไปเนี่ยก็ไปเจอกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
เขาเนี่ยนะพยายามที่จะทำลายระบบป้องกันนั่นคือพวกดิสเบรก
ไอ้ที่เป็นการล็อกดิสเบรกเอาไว้อะ คือมอเตอร์ไซค์เขาก็ป้องกันอย่างดีแล้วนะ อืม
แต่ไอ้โจรคนนี้เนี่ยก็พยายามเต็มที่ในการที่จะงัดแงะงัดแงะ
หลังจากนั้นก็ไปงัดตู้หยอดเหรียญของเครื่องซักผ้า
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณร่วมสิบห้านาที
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์

คือขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นไป
แล้วทิ้งมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเอาไว้

สี่สาม ซอยคลองหลวง สามสิบเอ็ด ตำบลคลองหนึ่ง

พบกับนายสถิตอุ่นแก้ว

ตัวเขาเองตื่นเช้ามาเห็นแล้วมันผิดสังเกต

เงินที่ถูกงัดไปเอาจริงก็คงไม่เท่าไหรหรอก
เพราะว่าเขาก็เก็บเข้าไปแล้วนะครับ

คือน่าจะหายไปสักประมาณร้อยบาท

ขี่มาใช้ก่อเหตุจอดทิ้งเอาไว้อยู่นะ

สิ่งที่หายไปก็คือรถมอเตอร์ไซค์ครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมาทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองเอาไว้

ขับหนีหายไปครับโอ้โห

ผู้ก่อเหตุน่าจะมาอย่างน้อยสองคน

ซึ่งไปถามนายรัฐภูมิกลิ่นสายทอง
อายุยี่สิบสามปีเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไป

คือเขาจอดเอาไว้หน้าหอตอนสักประมาณสามทุ่ม

โอ้โหเหลือเพียงอุปกรณ์ล็อกดิสเบรกที่ถูกงัดไงโอ้ดูสิ

เหลือแค่นี้ ต้องฝากคุณตำรวจนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางสารวัตรสอบสวนสภคองหลวงนะครับ
ก็หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว

พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสพคลองหลวง

มาดำเนินคดีต่อไปครับ